ไปที่กาญจนบุรีกันหน่อยเขาบอกว่าผู้ชายนะคะวัยรุ่นขี่
มอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าหัวร้อนเลือดร้อนหรือ
โมโหอะไรมา จังหวะตัวเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ครับ
เลนหนึ่งแล้วตัวเองก็ขี่เลี้ยวแบบไปตัดหน้าเขาที่มาทาง
ตรงปกติแบบกระทันหันจนมันเกิดการชนกันกระเด็น
คนละทิศคนละทางตัวก็ว่าผิดแล้วแต่ลงไปตามไปกระชาก
คอเสื้อจะต่อยเขามีเสียงปืนดังขึ้นด้วยลองดู
เนี่ยคุณผู้ชมได้ยินไหมคุณ ผู้ชมดูอีกทีอะมา อืม
กำลังเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวผิดไหมล่ะอย่างเงี้ยมาทาง
ตรงเขาเบรกยังไงทัน อยู่ดีๆจะข้ามเลนเฉยและนึกว่า ครับ
ลุกขึ้นมาได้วิ่งไปจะตามไปดูคนเจ็บหรือคู่กรณี
เปล่าค่ะจะตามไปซัดเขาให้น่วมและจะไปยิงเขาคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงในคลิปคำว่า
หลงหลงหลงอย่าหลงนั่นคือชื่อเขานะคะและเดี๋ยวตำรวจตามตัวแน่
ผู้ชายคนนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมคะในหลงนั่นแหละนะที่เขาเหมือนกับมีเสื้อกั๊กหรืออะไรดิฉันก็ไม่แน่ใจมันสีเขียวๆนะออกมาในภาพนะคะตามกล้องคือพอชนเสร็จปุ๊บตามไปค่ะไปต่อยคู่กรณีแล้วมันมีเสียงปืนปั้ง
แล้วมีคนเนี่ยรู้แล้วว่าเกิดเรื่องรีบโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วย
ตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่ากู้ภัยเนี่ยจะมาปฐมพยาบาลคนเจ็บ
แต่กลายเป็นว่าในหลงเนี่ยคนนี้คนขี่เนี่ยไอ้มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินน่ะนะคะที่เข้าไปจะไปต่อยเขาเนี่ยจะเข้ามาขวาง
แถมไปเปิดประตูรถกู้ภัยซะอีกด้วย
ที่ท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรีค่ะ
นี่นี่คุณผู้ชมดูนะนี่เนี่ยมาแล้วกู้ภัยมาใช่ไหม

แล้วก็ไปบังคับให้คนขับพาไปส่งในจุดที่ตัวเองต้องการ
มาแล้วมาแล้วรถกู้ภัยโบกดูอีกสักที
โบกเรียกปุ๊บขึ้นไปเลยค่ะ

แล้วทีนี้เล่าก่อนว่าคนที่ถูกต่อยเนี่ย
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเขามาขี่รถเล่นกับเพื่อนแถวนี้

ก็ถูกคู่กรณีมากระชากคอเสื้อ
ต่อยเขาที่หน้าและเอาปืนออกมายิงขู่
พยายามวิ่งหลบหนียืนยัน
ไม่เคยมีเรื่องไม่รู้จักกับนายคนนี้มาก่อนค่ะ
ยูเทิร์นมาจะเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งครับพี่
ผมก็ชนเลยครับตอนนั้น
ใช่ครับพี่ใช่ครับพอผมประคองตัวได้ปุ๊บผมลุกขึ้น

ต่อยที่หน้าครับผมตรงจมูกครับ

อืมพอได้ยินเสียงปืนปุ๊บกลัวไงคะ
เขาก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนนะคะ
ส่วนพี่คนขับรถกู้ภัยเออเราก็อยากรู้เหมือนกันนะ
ตกลงนายคนนี้เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วเขาต้องการอะไร
เขาบอกว่าเขาขับมาช่วยคนเจ็บ
แต่อยู่ดีผู้ก่อเหตุเนี่ยมากระชากประตู
เปิดประตูรถขึ้นมาคงคิดว่ามีคนเจ็บอยู่ในรถ
เขาบอกจริงตอนนั้นเขามากับตัวเขาเองเป็นคนขับ
และมีเมียนั่งมาด้วยกลายเป็นว่านายคนนี้
เปิดประตูรถเสร็จไปนั่งตักเมียเขาด้วยนะ
แล้วบังคับบอกออกรถเลยนะไปส่งตรงวัดเขาพุราง
ตรงเขตอำเภอเมืองเจ้าตัวเองก็ตกใจเนอะ

ตำรวจสภเมืองกาญจนบุรีเนี่ยสอบปากคำพยานที่เกิดเหตุครบแล้วนะคะ
แน่นอนว่ารู้แล้วว่าคนก่อเหตุในคลิปคือใคร
คือนายหลงซ่ามีประวัติข้องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐาน

เดี๋ยวชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนิน